ท่านคงจำคดีที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่ได้
คดีของนายสุเทพโภชนะสมบูรณ์
เขาเรียกกันว่าลุงวิศวะที่จริงอายุเพิ่งห้าสิบกว่านิด
ทำไมไปเรียกกันว่าลุงวิศวะก็ไม่รู้
แต่เอาเถอะ คำตัดสินของศาลอุทธรณ์เมื่อวาน
น่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้คนที่ขับรถนั่งอยู่หลังพวงมาลัยได้ตระหนัก
โดยเฉพาะข้ออ้างที่บอกว่า ป้องกันตัวเอง
สารตัดสินออกมาเมื่อวานเดี๋ยวฟังดูเถอะครับว่า
ทำไมถึงไม่เรียกว่าเป็นการป้องกันตัวเอง
แต่สิ่งที่จะนำมาพูดก่อนก็คือว่า
มันเกิดอะไรขึ้นกับคนยุคใหม่ครับ
ดูในโทรทัศน์ดูในข่าวเถอะครับ
มีคลิปประเภทที่ โต้เถียงทะเลาะกันกลางถนน
เป็นระยะระยะเกือบทุกวัน ตั้งแต่เบาไปหาหนัก
เบาก็คือโต้เถียงกันด่าว่ากัน
หนักไปจนถึงขนาดว่าชกต่อยกัน แทงกัน ฟันกัน
มีปืนก็ยิงกันเป็นข่าวเกือบทุกวัน

มีคนวิเคราะห์นักจิตวิทยาตั้งคำถามว่า
ทำไมคนที่เคยอารมณ์เย็น
พอนั่งอยู่หลังพวงมาลัยขับรถ
กลายเป็นคนอารมณ์เสียง่ายกลายเป็นคนหงุดหงิด
กลายเป็นคนมีอารมณ์ร้อน
เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะความเครียดหรือเปล่า
หรือว่ามันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คนนั่งหลังพวงมาลัย

คนบางคนบอกว่าเมียเขาเนี่ยอยู่บ้านใจเย็นมาก
แต่ว่าพอนั่งพวงขับรถบนไปตลอดทาง
มุบมิบมุบมิบด่าคนโน้นด่าคนนี้ด่ามอเตอร์ไซค์
ด่ารถคันหน้าด่ารถคันข้าง

น่าสงสัยมากว่า ทำไมคนเวลานั่งหลังพวงมาลัย
ตึงใจร้อน และไม่ยอมกัน

ใครบีบแตร่ไล่ก็ไม่ได้
เขาบีบแตร่ไล่ก็โกรธ
แต่ว่าพอรถ คันหน้าขับงุ่มงามช้า

บางคนบอกว่าเป็นไปได้ไหมครับที่
ทุกวันนี้รถติดฟิล์มทั้งนั้น
ฉะนั้นพอติดฟิล์มมืดเนี่ยมันมองไม่เห็นกัน

เราจะรู้ว่าอ๋อข้างหน้าผู้หญิงขับ
ให้อภัยเถอะอ๋อข้างหน้าคนแก่ขับ

ถ้ารถไม่ติดฟิล์มก็พอจะมองเห็น

เพราะเขาเขาไม่ตั้งใจจะแซง

ฉะนั้นเรื่องของอารมณ์กับคนขับรถ

อุทธรณ์เมื่อวานนี้

อันนี้จะได้เป็นอุทาหรณ์เลยครับ
ในคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์เนี่ย ท่านบอกว่าศาลวิเคราะห์แล้วเห็นว่า
เมื่อพวกของผู้ตายขับรถตู้มาจอดที่หน้าร้านขายของฝากกีด กีดขวางทางออกของจำเลย
แล้วมีการโต้เถียงกันนั้นยังไม่ปรากฏว่ามีถ้อยคำที่พูดไม่สุภาพจากฝ่ายใด
แต่หลังจากที่จำเลยจำเลยก็คือคุณสุเทพเนี่ยกระพริบไฟใส่รถตู้และบีบแตร
หลายครั้งจำเลยเริ่มใช้คำพูดไม่สุภาพในลักษณะยั่วโทสะ พวกของผู้ตาย
โดยขณะนั้นจำเลยมีอาวุธปืนของกลางอยู่ใกล้ตัวแสดงว่า แสดงว่า
จำเลยและภรรยามีโทสะและพอที่จะมีเหตุวิพาทกับพวกของผู้ตาย
ที่จำเลยอุทธรณ์อ้างว่า เหตุการณ์ในขณะนั้นมีปากเสียงกันเพียงเล็กน้อย
และจบลงแล้ว ประเด็นนี้ฟังไม่ขึ้น
เมื่อพวกของผู้ตายขับรถตู้และรถเก๋งออกไปแล้ว
หากจำเลยมีสติรู้จักยับยั้ง ชั่งใจอารมณ์ร้อน
โดยจอดรถสักพักหนึ่ง เพื่อให้โทสะคลายลงแล้วค่อยขับรถออกไป
เหตุทะเลาะวิวาทในคดีนี้คงไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน

แต่จำเลยกลับขับรถตามไปในทันที
ขับแซงรถตู้และบีบแตรยาวใส่แสดงให้เห็นว่า
จงใจเจตนายั่วโทษะของผู้ตาย
มิได้บีบแตร่เตือนตามที่จำเลยอ้างในคำอุทธรณ์
แล้วจำเลยก็ขับไปอยู่ด้านหน้า
เมื่อพวกของผู้ตายซึ่งขับตามรถจำเลยมา
บีบแตรยาวและเปิดไฟสูงใส่
ลดจำเลยเป็นการส่งสัญญาณความไม่พอใจและท้าทาย
จำเลยชะลอความเร็วลงจนเกือบจะหยุดรถ
เพื่อให้พวกผู้ตายขับรถชนท้าย
และบีบแตรในลักษณะส่งสัญญาณโต้ตอบกลับ
ฉะนั้นมาถึงตอนท้ายสาบอกว่า
สาเหตุที่จำเลยมีพฤติกรรมเช่นนี้
เนื่องจากจำเลยมีอาวุธปืนติดตัวไปด้วย
แสดงให้เห็นถึงนิสัยและพฤติกรรมของจำเลยว่า
พร้อมที่จะสมัครใจวิวาท
เมื่อพวกของผู้ตายขับรถมาถึงที่เกิดเหตุ
จำเลยหักหัวรถอย่างกระทันหันในลักษณะปาดหน้า
และขัดขวางมิให้รถของผู้ตายขับต่อไปได้
แสดงให้เห็นว่าจำเลยมีเจตนาวิวาทกับผู้ตาย

จนกระทั่งถึงที่เกิดเหตุ
จำเลยยังมีเจตนาวิวาทอยู่
เมื่อจำเลยเห็นว่าผู้ตายกับพวกมากันหลายคน

แต่ยังคงพูดกับผู้ตายและพวกด้วยน้ำเสียงดุดัน
ในลักษณะไว้ท่าทีว่าจะเอาเรื่อง
ไม่ใช่คำพูดในธรรมนองขอโทษ
การกระทำของตนหรือแสดงให้เห็นว่าไม่อยากมีเรื่อง

แม้ฝ่ายผู้ตายกับพวกทำร้ายร่างกายจำเลยก่อน
จำเลยจึงใช้อาวุธปืนยิงผู้ตาย
แต่เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อเนื่อง
เชื่อมโยงกันมาไม่ขาดตอน
นับระยะเวลาตั้งแต่ต้นจนจบเพียงห้านาทีเศษ
พฤติการเป็นกรณีจำเลยเป็นผู้เริ่มต้น
ก่อให้เกิดเหตุทะเลาะวิวาท
และเมื่อจำเลยยั่วโทษะท้าทายจนฝ่ายผู้ตาย
ตอบโต้และสมัครใจร่วมวิวาทกับจำเลยแล้ว
จำเลยไม่อาจกล่าวอ้างว่าผู้ตายเป็นผู้ก่อเหตุ
จำเลยต้องชักปืนออกมายิงเพื่อป้องกันชีวิตของจำเลย
และคนในครอบครัวอันเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมาย
อุทธรณ์ของจำเลยฟังไม่ขึ้น
พิพากษายืนตามสารชั้นต้น
คือสิบปีจำคุก
อุทาหรณ์ และคำพิพากษานี้บอกอะไรครับ
บอกว่าถ้าใจเย็น
ไม่ขับรถตามไป ยับยั้งชั่งใจสักนิดหนึ่งเรื่องนี้ไม่เกิด
เรื่องนี้ไม่เกิดที่เกิดเรื่องกันทุกวันนี้ เพราะ ใจไม่เย็น ไม่ยอม
ขับไปเอาเรื่องเขาปาดหน้ามาก็ขับไปปาดหน้าคืน
เขาด่ามาก็กลับไปด่าคืน
ฉะนั้นนี่ประเด็นที่หนึ่ง
ประเด็นที่สองที่สารพิพากษา
การมีปืนอยู่กับตัว
การมีอาวุธอยู่กับตัวพร้อมจะมีเรื่องมากกว่าคนที่ไม่มีวุฒิ
มากกว่าคนที่ไม่มีปืน
ฉะนั้นปืนและอาวุธที่อยู่กับตัวนี่แหละ
เป็นจุดหนึ่งที่ ทำให้คนที่เป็นเจ้าของพร้อมจะมีเรื่อง
วันนี้เนี่ยเอาคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ มาอ่านให้ฟังก็เพราะจะย้ำว่า
การอ้างว่าป้องกันตัว ป้องกันชีวิตลูกเมียแม่ที่อยู่ในรถ
สารฟังไม่ขึ้น เพราะถ้าใจเย็นและไม่ตามไปมีเรื่อง
ไม่พร้อมที่จะวิวาทไม่มีปืนเหตุนี้ไม่เกิด
ผมถึงบอกว่านี่จะเป็นคดีตัวอย่าง
วันก่อนไปบรรยายกับตำรวจตำรวจบอกว่า
คดีทะเลาะวิวาดกันบนถนนมาทุกวัน
เป็นข่าวก็เป็นข่าวที่ไม่เป็นข่าวมีเยอะ
มีตลอด ขึ้นโรงพักกันทุกวันเพราะขับรถแซงกันไปแซงกันมา
เพราะขับรถปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมาแล้วก็มีเรื่องกันชกต่อยกัน
มันเกิดอะไรขึ้นครับเอาคดีนี้มาเป็นอุทาหรณ์
ใจเย็นกันไว้หน่อยหนึ่งเรื่องไม่เกิด เรื่องไม่เกิด
เกิดเพราะใจร้อนทั้งนั้นหัวร้อนทั้งนั้นนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณพิชชี่ครับคุณน้ำแข็งครับ
หัวร้อนใจร้อนสมัครใจร่วมวิวาท